ช่วงนี้มันก็เครียดนะครับการเห็นต่างมันก็ต้องเคารพสิทธิของคนอื่นนะครับ
การอยากแสดงออกซึ่งเสรีภาพก็ต้องมีความรับผิดชอบร่วมไปด้วย

ระหว่างที่ผู้ชุมนุมเนี่ยเริ่มเคลื่อนขบวนจากอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิไปทำเนียบรัฐบาล
โดยใช้เส้นทางมุ่งหน้าแยกศรีอยุธยา แล้วจังหวะนั้นแหละครับ มีเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลสถาบันโรคไตภูมิราชนครินทร์
เข็นเปิดประตูรั้วออกมาพร้อมกับรถพยาบาลที่เปิดไฟไซเรนหรือว่าไฟวับวาบเพื่อพาผู้ป่วยออกจากโรงพยาบาลครับ
นาทีที่ผู้ชุมนุมเห็นสัญญาณไฟจากรถพยาบาลนะครับต่างพร้อมใจกันทำแบบนี้แหละฮะ
หลบออกด้านข้างนะครับหลบซ้ายหลบขวาเปิดเส้นทางให้รถพยาบาลแล่นออกไปได้อย่างสะดวก
และระหว่างที่รถพยาบาลแล่นผ่านนะครับ
ทุกคนก็ปรบมือให้กำลังใจทั้งเจ้าหน้าที่และคนป่วยที่อยู่บนรถ
แต่ก็ยังชูสามนิ้วส่งสัญลักษณ์ไปด้วย
และนี่เป็นอีกคลิปนะครับที่เกิดขึ้นบนถนนพิสุนุโลกครับ
ลักษณะคล้ายกันในช่วงที่ผู้ชุมนุมลงไปเต็มพื้นผิวถนน
ระหว่างนั้นมีการเรียกรถพยาบาลเข้ามาเนื่องจากมีคนป่วยในพื้นที่
แล้วกลุ่มผู้ชุมนุมก็พร้อมใจกันนะครับ
แหวกช่องทางให้รถพยาบาลแล่นผ่านเข้าไปปฐมพยาบาลผู้ป่วยในพื้นที่ได้ครับ